สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเมื่อเช้าใครดูกันบ้างนะครับ
ฟุตซอลนะครับแข่งขันกันที่โคลัมเบียนะครับ
ในรอบสุดท้ายของฟุตซอลชิงชำโลกเป้าหมายของทีมชาติไทยก็คือการผ่านเข้าสู่รอบแปดทีม
แล้วก็การแข่งขันในรอบแรกนะครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อย
เราทำได้ตามเป้าหมายครับคือการจบที่สองของกลุ่ม
และเป็นครั้งแรกของการแข่งขันฟุตซอลโลกนะครับที่ทีมชาติไทยนั้นสามารถเก็บชัยชนะได้สองนัดครับ
การแข่งขันนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับเป็นเกมนัดชิงดำเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าไทยชนะเข้าที่สองแต่ถ้าเกิดว่าไทยเล่นแค่เสมอเนี่ยโอกาสดีกว่าครับ
ก็สามารถจบรองแชมป์กลุ่มได้ครับเจอกับทางอียิปต์
เริ่มเกมไปแค่ห้านาทีนะครับไทยได้ประตูจากการทำเข้าประตูตัวเองของท
จากนั้นครับนักเตะไทยยังเล่นด้วยความมั่นใจนะครับบุกอยู่แต่ว่า
จังหวะสุดท้ายอาจจะไม่เฉียบคมมากนักก่อนจะหนีเป็นสองศูนย์ครับ
นาที ยี่สิบสอง ในช่วงครึ่งหลังนะครับเริ่มมาสองนาทีจากจิรวัฒน์สอนวิเชียร
อียิปต์ก็ลุยมาหลายต่อหลายครั้งนะครับแต่ประตูเราเหนียวครับ
คณาวุฒิหารคำพานะครับ หายป่วยกลับมาเฝ้าเสาหายห่วงเยอะครับ
ก่อนที่อียิปต์นั้นจะมีโอกาสไล่มาครับเป็นหนึ่งต่อสองจนได้ครับ
จากอับเดรามานเอรัสวานนะครับ ช่วงที่เหลืออียิปต์เล่น power play เลยครับ
บุกหนักเพื่อตีเสมอนะครับ แล้วก็ต้องการโอกาสในการเป็นที่สามของกลุ่มนะครับ
ถ้าเขาได้สี่คะแนนนี่เขามีโอกาสเข้ารอบต่อไปได้นะครับ
แต่สุดท้ายยิงเพิ่มไม่ได้ครับไทยก็เลยเก็บสามคะแนนชนะไป สองหนึ่ง ครับ
เข้ารอบน็อกเอาท์ศึกฟุตซอลเวิลด์ครับเป็นครั้งที่สองติดต่อกัน
ส่วนอียิปต์นั้นต้องรอลุ้นผลคู่อื่นเพื่อลุ้นในการเข้ารอบต่อไปครับ
อีกคู่ในกลุ่มเดียวกันรัสเซียครับซึ่งเข้ารอบแน่นอนแล้ว
เอาชนะคิวบาร์ทีมบ๊วยของกลุ่มไปขาดร้อยเจ็ดต่อหนึ่ง
เซียชนะรวดสามนัดเก็บเก้าคะแนนเต็มผ่านเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่ม
เข้าเล่นในรอบสิบหกทีมรอพบกับทีมอันดับสามที่ผลงานดีสุด
จากกลุ่ม เอ ซี หรือว่าดีนะครับส่วนไทยเข้าที่สอง
ก็จะไปรอเจอกับทีมอันดับสองนะครับจากกลุ่มเอฟระหว่างอาเซอร์ไบจาน
หรือว่าอีรานอีรานนี่เพิ่งเจอกันมานะครับ
ในไทยแลนด์ไฟท์เราชนะมาด้วยนะครับแต่ต้องรอดูว่าจะเป็นใคร
ระหว่างทีมจากเอเชียหรือว่าทีมจากยุโรปครับ บรรยากาศหลังเกมนะครับ
หลังจากที่นักเตะไทยนั้นสามารถเก็บชนะได้เป็นครั้งแรกนะครับ
สอง นัดในฟุตซอลโลกนะครับติดตามเรื่องราวนี้ได้จากคุณเกริกชัยคุณโทครับ
วันนี้ถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์ของวงการฟุตซอลไทยนะครับ
เพราะว่าทีมฟุตซอลทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งที่ที่สองนะครับ
แต่ที่แตกต่างจากทุกครั้งคือครั้งนี้เราเข้าเป็นอันดับที่สองมี หก คะแนนเต็มครับ
วันนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งทีมงานสตาฟโค้ชนะครับ
แล้วก็นักฟุตซอลด้วยครับเริ่มที่คนแรกเลยครับคุณอดิศักดิ์เบญจศิริวัลครับ

ก็เป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่นะครับ เพราะว่า เรา ทำได้ตามเป้าหมายนะครับ
แล้วก็เป็นเกมที่ผมผมคิดว่าเราเล่นได้ตามแผนตามแท็กติกทุกประการนะครับ
แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ครั้งสำคัญนะครับ อยู่กับวงการฟุตซอลมาปีนี้ก็ปีที่ สิบหก แล้วนะครับ
สามารถทำผลการแข่งขันได้หกคะแนนนะเป็นหกคะแนนที่ล้ำค่ามากนะครับ
แล้วก็เป็นอันดับสองในกลุ่มนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความประทับใจอย่างยิ่งโดย
เพราะยิ่งกับน้องๆที่ลงไปทำหน้าที่แล้วก็ทีมงานนะก็ทำได้สำเร็จตามเป้าหมาย
ถึงแม้แมตช์นี้จะตึงเครียดมากนะครับนะครับแต่ว่าเขาก็ทำหน้าที่กันอย่างยอดเยี่ยมจริงๆ

เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อเนื่องครับนี่ครับ ณัฐวุฒิหมัดยะลานเป็นยังไงบ้างครับ วันนี้
ครับก็ดีใจครับที่ทำให้ทีมชาติไทยได้ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมครับ
ก็อยากจะสร้างผลงานให้ดีกว่านี้ครับ
ครับเอาครับนี่ครับกัปตันช้างกัปตันช้างครับคุยนิด นึงครับเป็นไงบ้างครับวันนี้สวัสดีครับ
พอใจกับผลงานในการผ่านเข้ารอบไหมครับ
รอบสองเราอยากเจอใครครับ รอบ
ผมคิดว่าก็อยากเจอไม่ว่าอะไรก็ได้ครับ

เพราะว่าเราเข้ารอบ
รอบต่อไปก็คิดว่าเจอทีมไหนก็สู้หมดทุกทีมครับ
นะครับอะนี่เป็นเสียงของ

จะเดินไปคุยกับพี่ใหญ่อย่างพี่ซีบ้างครับ

ก็ดีใจครับแมตช์นี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีตามเป้าหมายครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ น่าจะเต็มที่ครับแมตช์หน้า
เพราะว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของผมแล้วครับ
มีเท่าไหร่ก็คงจะใส่ให้หมดนะครับแมตช์หน้าครับ

ก็ ต้องดูครับว่าจะเจอใคร
ก็คือจะเจอทีมอันดับที่สองนะครับ
อาจจะเป็นทั้งอาเซอร์ไบจันหรือว่าทีมชาติอิหร่านครับ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากประเทศโคลอมเบียครับ